มาพูดถึงลูกทุ่งสาวหุ่นแซ่บหุ่นเสียกันบ้างดีกว่า
คือรู้กันดีอยู่แล้วเนี่ยว่าเธอเนี่ยไปเสริมอึมเปลี่ยนไซส์มาใหม่ อัพไซส์ขึ้นมา

แล้วก็บินไปแดนกิมจิเลยนะคะ
นี่แหละเธอบอกว่าก็เพิ่มความมั่นใจมา
แล้วตอนนี้เนี่ยก็ดูปลื้มอกปลื้มใจกับทรงใหม่แบบสุดเลยนะคุณนะ
เพราะว่าเธอบอกว่ามันเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองมากขึ้น
ส่วนอนาคตจะเพิ่มเติมส่วนไหนยังไง
เจ้าตัวบอกว่าเดี๋ยวใบหน้าขอให้เป็นแบบเดิมก่อน
เพราะว่ากลัวว่ามันจะเสียโงเห้งในการรับทรัพย์
เพราะตอนนี้เนี่ยโอ้โหลำสับไง
ตอนแรกก็ตั้งใจจะไปทำข้างหน้าเลยด้วยซ้ำ
คือแบบจะไปทำจมูกจะไปทำอะไรทั้งหน้าเลย

แต่ตอนนี้โดนทักเรื่องโงเห้งอะไรอย่างนี้

คือเพราะว่าคิดว่าชีวิตเกิดมา

คืออยากทำอะไรที่กลับมาแล้วเป็นจ๊ะ

ไม่อยากทำอะไรที่กลับมาแล้วแล้วสวยมากเลย

กลัวกลัวเปลี่ยนไงโงเห้งอะไรอย่างนี้
จริงนะเรื่องโงเห้งนี่มันเปลี่ยนไม่ได้นะ

ไปนะส่วนเรื่องหัวใจเนี่ยเปลี่ยนหรือเปล่า

แหมลงรูปตลอดขนาดนี้
คือเราเห็นรูปภาพเนี่ยตลอดเลยว่า
จ๊ะเนี่ยลงรูปคู่กับพี่แจ๊คตลอดนะคะ

แต่ว่าเชื่อว่าหลายคนรู้คำตอบ
จากภาพเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
จ้า คือรัก

ตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่บอกว่ากลับมาคบกันหรืออะไรนะพี่

แล้วก็หลายอย่างที่คนพูดกัน

หนูก็เลยรู้สึกว่าเอาภาพมันเห็นอยู่แล้ว

ไม่จำเป็นที่หนูต้องพูดออกไป จะไม่พูดดูที่การกระทำสำคัญที่สุด เออรู้รู้อยู่เป็นอะไรกันนะคะ ก็เห็นจากการลงรูปแล้วไม่พูดเยอะ